เอาละครับศึกยอดมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
โอ้หมัดมันพายุเลยครับ

โดนเข้าไปหลับปุ๋ยตีโต้ต่อหมอศรีครับ
มีจูบกำปั้นเล่นกล้องซะด้วย
นี่เป็นไฟต์แรกที่เขาทำการแข่งขันที่นี่นะครับ
แล้วก็โชว์ฟอร์มติดตาเลยหมัดซ้ายหมัดขวา
เตี้ยตัวสั้นกว่าอายุก็เกือบสามสิบปีแล้วแต่ว่ายังแจ๋วอยู่นะฮะอะไรนี้
เนี่ยครับนักมวยรุ่นน้องโดนเข้าไปหงายผึ่งเลยครับ
หมัดซ้ายหมัดขวาเอียงกระเท่เร่นะครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับก้นเตี้ยสารวันเตี้ยลงนะครับ
สุดท้าย หงายครับจบยก

ที่สาม เจอกับสายยันเล็ก สายยันยิม หมัดซ้ายงัดศอกขวาจังหวะลมลันพันตูครับ แม่จังหวะจะเข้ามากอดเขาครับเจอศอกเข้าไปกรรมการวรศักดิ์นับเลย
ตัว นี่คือภาพช้าแล้วก็งัดเข้าไปครับ โอ้โห พยายามวางแผนมาถูกต้องแล้วนะครับชิงเดินก่อนเพราะว่าแสนทนงเองไม่ชอบมวยทรงถอยแต่ว่าสุดท้ายเดินไปเดินมาเดินเข้าไปโดนอีกแล้วครับโอ้โห เจอศอกขวาสั้นๆครับแต่ได้ใจความเหลือเกิน นับที่สองแล้วสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับตอนนี้ แล้วจะยังไงต่อไปล่ะทีนี้นี่ดูภาพช้ากันก่อน

นะครับนี่เป็นจังหวะนับที่สอง โอ้โหร่วงเลยครับ นี่ก็คือทุกช็อตเด็ดทุกไฮไลท์ของ
ชายที่ได้ขนานนามว่าเป็นพระเอก เป็นมิสเตอร์น็อกเอาท์ประจำศึกยอดมวยไทยรัฐเอกชุมพรรายงานครับ